คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้มีอย่างน้อย เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศค่ะ
ที่ให้อาชีพให้บริการทางเพศหรือว่าโสเพณี
เป็นอาชีพที่มีกฎหมายควบคุมแต่ไม่ผิดกฎหมาย
ในขณะเดียวกันมีอีกกว่าร้อยประเทศนะคะที่โสเภณีก็ยังผิดกฎหมายอยู่

ว่าจริงแล้วเขามีแนวทางในการบริหารจัดการยังไงบ้าง

สิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่ได้ชื่อว่ามีกฎหมายเข้มงวดที่สุด
ที่นี่การให้บริการทางเพศเป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย
โดยพนักงานผู้ให้บริการจะต้องเป็นเพศหญิงมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
มีการบังคับให้ตรวจสุขภาพและตรวจภายในทุกเดือน
ขณะที่การขายบริการจะทำได้เฉพาะในร้านหรือสถานประกอบการที่จดทะเบียนแล้วเท่านั้น
หากขายบริการในพื้นที่สาธารณะถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
นอกจากนี้ทางรัฐบาลยังจัดสรรพื้นที่โซนนิ่งพิเศษพร้อมทั้งออกใบอนุญาตให้พนักงานบริการ
เพื่อให้ทำงานในพื้นที่ดังกล่าวได้
อย่างไรก็ตามการขายบริการทางเพศในประเทศสิงคโปร์มีข้อห้ามบางประการที่ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจน
อาทิ ห้ามมิให้มีนายหน้าชักจูง หรือเชิญชวนให้ใช้บริการกับหญิงให้บริการ

นอกจากนี้พนักงานบริการทุกคนจะต้องเสียภาษีให้กับรัฐด้วย
ขณะที่นิวซีแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่อาชีพให้บริการทางเพศถูกต้องตามกฎหมายเช่นกัน
โดยเริ่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก อนุญาตให้แรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานบริการได้
แต่ต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป
อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานเหมือนอาชีพอื่น

อกจากนี้การตัดสินใจว่าจะให้บริการหรือไม่
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าของสถานประกอบการ
เพราะตามกฎหมายผู้หญิงให้บริการมีอำนาจตัดสินใจในร่างกายของตนเอง
เช่นสามารถปฏิเสธลูกค้าได้เป็นต้น
ขณะที่รัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกา
ที่นี่มีสถานประกอบการเพียง สิบเก้า ร้าน
ซึ่งจดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
โดยหญิงที่มาสมัครงานจะต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป
ซึ่งจะต้องจดทะเบียนกับฝ่ายปกครองของท้องถิ่น
บังคับตรวจภายในสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ตรวจเลือดเดือนละหนึ่งครั้ง
ห้ามทำงานติดกันเกินเก้าวัน

คือจะไม่ได้รับสวัสดิการใด
และต้องจ่ายภาษีให้กับรัฐด้วย
จากตัวอย่างรูปแบบของการขายบริการ
ที่ถูกต้องตามกฎหมายของทั้งสามประเทศ
พบว่ามีข้อบังคับที่คล้ายคลึงกัน

อาทิการกำหนดอายุของผู้ทำงานบริการ

ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการควบคุมดูแล
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาสังคมในด้านอื่นตามมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน